เอาไปดูเรื่องราวนี้ดีกว่าดิฉันว่า
คุณชนะต้องชอบ เพราะเป็นเรื่องราวของความตื่นเต้นเร้าใจมี การโยกการย้ายเออให้สนุกสนานกันด้วยแต่ว่าก่อนจะไปดู ยังไง เออ
ดิฉันอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปดูเรื่องราวของการนวดของคุณชนะ
เฮ้ยถ้าพูดถึงเรื่องของการนวดแล้วเราก็หลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป
แต่ผมจะบอกแบบนี้นวดครั้งแรกตื่นเต้นเสมอ
จริง โอ้มันตกใจอะดิไม่เคยเจออะไรแบบนี้เอาไปดูกันหน่อยนวดครั้งแรกเป็นยังไงฮะ ยังไงอะ
โอ้ย
คือมันจะต้องมีเสียงกุ๊กด้วยเหรอ

คือมันทำเสียงไม่ถูกอาการโดนบีบ
คือบางทีบางครั้งเราไม่เคยเจอการกดที่มันแรง
หรือการไปกดโดนเส้นในบางจุดที่เราไม่เคยโดนมาก่อน

เห็นไหมมันดังกรุ๊ปมันดังกรอบ
อารมณ์แบบจาพนมกำลังแบบกำลังหักแขนหักขา

ไม่รู้จะหาคำอุทานไหนเลย
กุ๊กกุ๊กบ้างโอ๊ะ กันบ้าง เออ บ้าง เออ

แต่คุณก็บอกเขาสิว่าเอาแบบหนัก
เอาแบบแรงหรือเอาแบบเบา
ผมมือใหม่เพิ่งเคยนวดครั้งแรก
ไงก็เบามือกับผมหน่อยนะครับ

นวดหนักทั้งที่ตัวเองเป็นคนแบบ

แต่ก็ชอบชอบหนักตวดไปหัวเราะไป

เราก็จะต้องอย่างแรกก็คุยก่อน
เราจะได้แบบได้รู้สึกแบบว่าคุยกับเขาได้แบบเป็นเพื่อนกัน
คุณอุทานไหมตอนนวดอะไรนะตอนนวดอะอุทานยังไงไหม
แม่เจ้า เอ้า

หมายถึงกลับบ้านอาบน้ำนะกลับบ้าน

เรื่องเดียวกันไงเรื่องการไปนวดไง
หมอนวดเขาก็ต้องล้างไม้ล้างมือเหมือนกัน